ชายไทยต้องเข้ารับเลือกการคัดเกณฑ์ทหารนั่นเอง
ทหารกองเกินเข้ากองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ

ก่อนหน้านี้นะหนุ่มในวงการบันเทิงหลายคนก็ทยอยไปรายงานตัวกันบ้างแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะเป็นคิวของพระเอกลิเกชื่อดังคุณแบงค์สอนรามน้ำเพชร
เจ้าตัวขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันเป็นปีที่สี่
เนื่องจากยังติดภารกิจเรื่องเรียนค่ะ
รวมทั้งมีคิวเดินสายแสดงลิเกอีกยาวเลย
เพราะว่านี่ไงช่วงโควิดที่ผ่านมา
คณะลิเกเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะ
สมาชิกในคณะเนี่ยต้องทำงานเพื่อหาเงินเยียวยาชีวิตไป
เจ้าตัวค่ะน้องแบงค์สอนรามเนี่ย
ขอทำงานเพื่อทีมงานทุกคนก่อน
แล้วก็แบงค์นะคะบอกว่าหากเคลียร์เรื่องเรียนเสร็จแล้ว
ก็คิดว่าปีหน้าจะขอลุ้นจับใบดำใบแดงเลย
ก็ต้องดูสถานการณ์ในอนาคตอีกครั้งค่ะ
คนเดียวอย่างเงี้ยครับใช่ยังมีทีมงานอีกร่วมร้อยชีวิตครับเราก็เลยต้อง ทำงานไปก่อนครับ เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ

ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะก้าวจิรายุค่ะที่ขอยื่นเรื่องผ่อนผันเช่นกัน
ก้าวเนี่ยบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะยังมีงานละครที่ค้างถ่ายทำอยู่
แล้วก็ยังติดเรียนปริญญาโทค่ะส่วนปีหน้าจะยังไงก้าวเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับพี่
แต่ที่หลายคนโฟกัสก็นี่เลยเลขที่ข้อมือของนักแสดงหนุ่มคุณผู้ชมค่ะ
เก้าจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับครับผมใช่ครับผมไม่ไม่ไม่อยากพูดเยอะครับใช่โอเคครับครับผมก็สองเจ็ดสองครับเชื่อไม่เชื่อก็ไปตามใจกันเองนะฮะครับผมตามใจนะฮะก็ชูชูแล้ว
ให้รู้แล้วกัน เออก็นิดนึงให้มันเข้ากับสถานการณ์แต่ว่าไม่ถูกนะจ๊ะเลขนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ